คุณผู้ชมไปดูเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
คือมีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้องในตึกร้างที่ขนส่งเชียงใหม่
คือเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะจริงแล้วตึกร้างแห่งนี้
มีผู้ชายอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคนและสามคนเป็นคนเร่ร่อนทั้งหมดเลย
แล้วปรากฏว่าผู้ตายไปมีปากเสียงไปมีเรื่องกับอีกสองคน
สุดท้ายค่ะโดนสองคนกระหน่ำใช้ของแข็งใช้ไม้ฟาดเข้าไปที่ตัว
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจสพแม่ปิงก็มีการเปิดเผยความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ที่สุดแล้วสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วหนึ่งในสองคน
คนที่จับกลุ่มตัวได้ชื่อว่านายประวิทย์โคตรเทิงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ชื่อเล่นชื่อวระเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
จับกลุ่มได้พร้อมกับไม้หน้าสามที่ใช้ก่อเหตุ
ทุบเข้าไปเที่ยวร่างกายของผู้ตายก็เป็นเหตุฆาตกรรมนี่แหละค่ะ
ส่วนอีกคนผู้ต้องหาอีกรายก็เป็นคนเร่ร่อนเช่นเดียวกัน
หลบหนีไปชื่อว่านายบุญสงฆ์ใจอ้ายอายุสามสิบเจ็ดปี
ชื่อเล่นชื่อว่าปูเป็นชาวจังหวัดเชียงรายค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่า
นายประวิทย์ผู้ต้องหาคือคนที่จับตัวได้
เป็นคนเร่ร่อนแล้วก็มักจะพักอาศัยอยู่ที่ตึกร้างแห่งนี้
ย่านสถานีขนส่งเชียงใหม่แห่งที่หนึ่งหรืออาเขต
ตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งพักแห่งเดียวกันกับผู้ตาย
และนายบุญส่งผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่ยังคงหลบหนี
ผู้ตายชื่อว่านายภัยบูลพลโคตรอายุหกสิบห้าปี
พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดเลยมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
คือทั้งสามคนเขาพักอยู่ในตึกร้างเดียวกัน

เรื่องของคดีความค่ะพันธุ์ตำรวจโทสุพศจันเขียว
รองผู้กำกับการหัวหน้างานสอบสวนสพแม่ปิงบอกว่า
คดีนี้ตำรวจได้รับแจ้งเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
ว่านายภัยบูลผู้ตายถูกทำร้ายร่างกายถูกมีดแทง
แล้วก็ถูกของแข็งทุบตีทุบตีไปที่ใบหน้าจนกระทั่งเสียชีวิต
พอไปตรวจสอบภายในห้องของตึกร้างแห่งนี้
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยทรัพย์สินของผู้ตายยังอยู่ครบ
แนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจพุ่งเป้าไปที่ผู้ต้องหา

ซึ่งอยู่ในตึกร้างตึกเดียวกัน
และในที่สุดจับกลุ่มตัวมาได้หนึ่งรายนะคะ
คือตอนแรกคนที่จับตัวมาได้
ผู้ต้องหาชื่อว่านายประวิทย์ก็ไม่ยอมรับสารภาพนะ
แต่สุดท้ายจนด้วยหลักฐานเนี่ยค่ะไม้หน้าสามอันนี้คราบเลือดยังติดอยู่เลยนะคะ
สุดท้ายยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุ
ส่วนสาเหตุนายประวิทย์บอกว่าก็เคยมีเรื่องกับผู้ตาย
ก็คือมีเรื่องกันสามคนนะคะ
ตัวเขาเองกับนายบุญส่งคนที่หลบหนีไปไปมีเรื่องกับผู้ตาย
เข้าใจว่าผู้ตายเนี่ยเคยภรรยาหนีไปเคยพาภรรยาหนีไป
และอีกเรื่องเคยถูกตำรวจจับในคดียาเสพติด
ซึ่งคิดว่าผู้ตายเป็นคนไปให้เบาะแสกับตำรวจ
นำมาสู่การจับกลุ่มตัวเอง
ทีนี้ก็เลยแค้นก็เลยกลับมาแก้แค้นโดยการก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ
น่าเชื่อว่าเรื่องชู้สาวนอกจากคุณปูกล่าว
หาว่าลุงลุงภัยบูลเนี่ยเอาเมียเอาเมียเขาหนี
เมียเขาหนีตั้งแต่เดือนกว่ามาแล้ว
แล้วก็มีเหตุกันมาตลอด
แล้วก็ประเด็นอีกอย่างก็คือหาว่า
ลุงไปแจ้งตำรวจจับคุณปู่เพราะคุณปู่ถูกจับกลุ่มคดียาเสพติด
แสดงว่าเรามีประวัติของนายปูอยู่แล้วใช่ไหม นายปูมี อืมครับ

นายรัฐนี่คือเป็นคนเอาไม้ตีนะครับ

สรุปแล้วคนร้ายมีสองคนเป็นคนเร่ร่อนทั้งสองคนเลยนะคะ
ส่วนผู้ตายก็เป็นคนเร่ร่อนสองต่อหนึ่ง
ตอนนี้จับกลุ่มได้แล้วคนร้ายหนึ่งคนส่วนอีกคนที่ยังคงหลบหนี

ตอนนี้ตำรวจได้มีการขอสารอนุมัติออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คาดว่าน่าจะสามารถได้เร็วตัวเร็วนี้นะคะ